กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไล
ก่อนอื่นก่อนที่จะอภิปรายตามยติอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติ
ตามรัฐมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา
เบื้องต้นเพื่อเป็นการให้เกียรติกับสมาชิก ที่กำลังอภิปราย นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ผมก็อยากเรียนให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยรีบเดินทางมาที่สภาผู้แทนราษฎรโดยด่วน
ในช่วงที่ผมกำลังอภิปรายอยู่ ท่านจะได้มาจดประเด็นในส่วนต่างๆที่
ผมอภิปรายท่านไปจะได้ตอบได้ทันท่วงที ก่อนอื่น เบื้องต้นเนี่ยผมวันนี้ผมกล่าวหาคนเดียวเลยนะครับคือกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าคณะรัฐบาลและหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจ
ด้วยข้อหา คือท่าน ทุจริตการได้มาซึ่งอำนาจ
บริหารทรัพยากรธรรมชาติแบบแบ่งเค้กกันไปทุจริต

ด้อยปัญญาในการบริหารเศรษฐกิจ

เก่งแต่สร้างหนี้ให้ประเทศ

เพื่อมาทบทวนว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้าง

มาดูเสถียรภาพปัจจุบันของประเทศไทยนะวันนี้นะครับ
เมื่อวันที่สามสิบมิถุนาสองห้า
เรามีทุนสำรองระหว่างประเทศ

มีหนี้สาธารณะอยู่ณวันนี้ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านล้านบาท

ถ้ารวมณวันนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สองแสนล้านบาทด้วยกัน
ในช่วงระยะเวลาสองปีสิบเดือน ยี่สิบเจ็ดวัน
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบริหารประเทศ
มีหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้น สามจุดสอง ล้านล้านบาทด้วยกัน
มีหนี้ครัวเรือนเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน
มาดูหนี้ของประชาชนตามสไลด์นะครับ
หนี้ของประชาชนณปัจจุบันตามตัวเลขเนี่ย
สิ้นปีหกสี่เรามีถึง สิบสี่จุดห้าแปด ล้านล้านบาทด้วยกัน
กับประชากร หกสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ล้านคน
ถ้าเฉลี่ยลืมตาดูโลกมาทุกคนเป็นหนี้แล้ว สองแสนสองหมื่นสามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อคน
ถ้าเฉลี่ยครอบครัวหนึ่งมีห้าคนก็มีหนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทต่อครัวเรือน
มาดูหนี้ของประเทศว่าหนี้ของประเทศเราเอาเงินตัวไหนมาใช้นะครับ
มาดูยอดหนี้คงค้างตราสารหนี้ภาครัฐณปัจจุบัน

มีหนี้พันธบัตรรัฐบาลกว่า หกจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทด้วยกัน
หนี้พันธบัตรรัฐวิสาหกิจ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านเศษ
หนี้พันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย สองจุดห้าเจ็ด ล้านล้านบาทด้วยกัน
หนี้ตัวเงินคงคัง ห้าแสนสี่หมื่น ล้านบาท
รวมเป็นหนี้ทั้งหมดที่ออกตราสารหนี้ไปทั้งหมด สิบจุดสี่เก้าสาม ล้านล้านบาท
นั่นคือณวันที่สามสิบมิถุนาสองห้าหก
แต่ช่วงที่ท่านนายกมนตรีมาดำรงตำแหน่งในช่วงที่สอง
สรุปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกสองนะครับมีหนี้ทุกประเภทด้วยกัน เก้าจุดหนึ่งหกห้า ล้านล้านบาท
จะสังเกตว่าณปัจจุบัน สิบจุดสี่เก้า เมื่ออดีตสองปีกว่าที่แล้ว
แสดงว่าหนี้ตราสารหนี้เราขายเพิ่มขึ้น
สรุปนะครับ เรามีหนี้ของตราสารหนี้ทั้งหมดที่เพิ่มขึ้นในช่วงสองปี สิบเดือนนะครับ

ทำให้สถานะของประเทศณวันนี้
เรานำทุนสำรองระหว่างประเทศ มาลบด้วยหนี้ตราสารหนี้ที่ขายออกมาทั้งหมด
เราติดลบทั้งประเทศ หนึ่งจุดหกสามแปด ล้านล้านบาทด้วยกัน
แต่ถ้าเรารวมหนี้ของพี่น้องประชาชน
อีก สิบสี่จุดห้าแปด ล้านล้านบาทด้วยกัน
เราจะเป็นหนี้ทั้งประเทศเนี่ยรวมกันประมาณลบ สิบหกจุดสองหนึ่งแปด ล้านล้านบาท
นี่คือหนี้ของประเทศไทยทั้งหมด

เนื่องจากว่าเรากู้เงินสดมาหมุนในระบบประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน

รายจ่ายย้อนหลังสี่ปีตั้งแต่ปีหกสามถึงปีหกหกนะครับ
ปีหกสาม เราตั้งงบไว้ สามจุดสอง ล้านล้านนะครับ
เราเสียเขาเรียกว่าเราขาดดุลจริงๆเนี่ยประมาณ แปดแสนเก้าพัน ล้านบาทต่อปีในช่วง
เราตั้งงบไว้ สามจุดสองแปดห้า ล้านล้านบาทด้วยกัน
ขาดดุลไปถึง เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทด้วยกัน
ปีหกห้ายังไม่สิ้นปีงบประมาณเราตั้งไว้ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน

แต่จริงๆคาดว่าปีนี้สิ้นวันที่สามสิบกันยาสองห้าหกห้า
เราน่าจะต่ำกว่าเป้าหรือขาดดุลง่ายๆประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ล้านบาทด้วยกัน
ปีหกหกเราตั้งไว้ สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาท
ขาดดุลตั้งไว้ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท
จริงน่าจะมากกว่านี้

มาดูการออกพระราชกำหนดในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์รอบสอง
เรามีการออกพระราชกำหนดทั้งหมดห้าฉบับด้วยกัน
มีพระราชกำหนดกู้เงินที่เป็นเงินสดอยู่สองฉบับ
คือกู้เงิน หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้านเนี่ย
คือให้อำนาจกระทรวงการคลังในการกู้เงินแก้ปัญหา
เยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิดเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์ ล้านล้าน
เราใช้เงินหมดไปแล้วนะครับ
อันนี้ยังไม่รวมเป็นหนี้สาธารณะถ้ามีการใช้หนี้
อีกฉบับหนึ่งเป็นการกู้เงินสด
เป็นการกู้อันนี้กู้เพื่อให้ชนเพดานวงเงินห้าแสนล้านบาทณปัจจุ
ไปดูในสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะใช้หมดแล้วนะครับ
มาดูเรื่องปัญหาเศรษฐกิจดูเรื่องรายได้ของประเทศ
ณปัจจุบันนี้ ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นทุกหย่อมย่า
ปัญหาของพี่น้องประชาชนหลักๆตอนนี้คือปัญหาเรื่องราคาน้ำมัน
ราคาน้ำมันเนี่ยมีต้นทุนมีอยู่ประมาณมาจากแปดแหล่งด้วยกัน
คือต้นทุนราคาน้ำมันดิบ สอง ค่ากัน สาม ภาษีเทศบาล สี่ ภาษีสรรพสามิต
กองทุนน้ำมันภาษีกองทุนน้ำมัน หก กองทุนอนุรักษ์พลังงาน
การคิดภาษีแวดสองรอบ แปด ค่าการตลาด
มาดูค่ากันครับผม ค่ากันเนี่ยณปัจจุบันประเทศไทยมีทั้งหมด เจ็ดโรงกลั่นด้วยกัน
ในเจ็ดโรงกลั่นเนี่ยมีโรงกลั่นที่เป็นเครือข่ายของเครือปตททั้งหมดห้าโรงกลั่นเป็นโรงกลั่นขนาดใหญ่
แล้วก็โรงกลั่นของบริษัทบางจากอีกโรงกลั่นหนึ่งส่วนอีกโรงกลั่นหนึ่งคือโรงกลั่นน้ำมันฝางเป็นโรงกลั่นเล็ก
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอยู่ในเครือของปตททั้งหมดห้าโรงกลั่นใหญ่ๆด้วยกัน
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยค่ากันก่อนวิกฤตโควิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณลิตรละประมาณสองบาทถึงสองบาทห้าสิบ
แต่พอมาช่วงปีหกห้าเนี่ยค่ากันเนี่ยลอยตัว ในช่วงมกราหกห้า ถึงเมษาหกห้าค่ากันอยู่ที่ประมาณ สามจุดสองเจ็ด บาทต่อลิตร
พอพฤษภากลายเป็นห้าบาทยี่สิบตังค์ต่อลิตรทำให้ราคาต้นทุนค่าพลังงานสูงขึ้นมาก นะครับ
แต่ความจริงแล้วรัฐบาลเนี่ยควรควบคุมราคาค่ากั่นน้ำมันทำให้ราคาต้นทุนของพี่น้องประชาชนต่ำลง
เพราะเขาไม่ใช่พ่อเราเราไม่จำเป็นต้องฟังเขานะครับ
ราคาต้นทุนน้ำมันดิบเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า เรามีต้นทุนอยู่ประมาณ ยี่สิบสองบาทห้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตรนะครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เป็นค่า รายจ่ายค่าน้ำมันที่สูงขึ้นคือค่าการตลาด
มาดูค่าการตลาดปี หกห้า ครับ น้ำมันแต่ละประเภทค่าการตลาดดีเซลทุกชนิดจะอยู่ที่ประมาณบาทเจ็ดสิบตังค์
ส่วนแก๊สโซฮอล์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ ถึงประมาณ ห้าจุดห้าเจ็ด บาทต่อลิตร
เพราะฉะนั้นแล้วเราควรควบคุมราคาค่าการตลาดไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า บาทต่อลิตร
ซึ่งรัฐบาลสามารถทำได้แต่ยังไม่ได้ทำ
อีกอันหนึ่งที่เป็นรายจ่ายสำคัญของค่าน้ำมันจากต้นทุนเดิมเนี่ยประมาณ ยี่สิบสองบาทห้าสิบสี่ตังค์เนี่ย
เรามีภาษีหลายประเภทด้วยกัน ภาษีที่หนักๆคือภาษีสรรพสามิตลิตรละประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า บาทต่อลิตร
นั่นหมายความว่าการรีดภาษีกับประชาชน หกสิบหก ล้านคนเนี่ยรีดง่ายสุดคือรีดเรื่องค่าน้ำมัน หรือเรียกว่ารีดภาษีสรรพสามิต
แต่ณปัจจุบันเราลดภาษีสรรพสามิต ดีเซลน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าบาทต่อลิตรด้วยกัน
เริ่มตั้งแต่ประมาณกลางๆพฤษภาจนถึงปัจจุบัน ก็จะทำให้รายได้ของประเทศไทยลดต่ำลง
เพราะต้องอย่าลืมว่า ราคาน้ำมันเนี่ยภาษีน้ำมันไม่ว่าจะเป็นภาษีสรรพสามิต
เราใช้วันหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยหกล้านลิตรต่อวัน
แบ่งเป็น เบนซินเนี่ย สามสิบจุดห้าสาม ล้านลิตรต่อวัน
ดีเซล เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านลิตรต่อวัน
น้ำมันเชิงพาณิชย์เฉลี่ยประมาณ สี่จุดสี่แปด ล้านลิตรต่อวัน
โดยเฉลี่ยเราเก็บภาษีสรรพสามิตประมาณหกบาทต่อลิตรไม่รวมแวต
นั่นหมายความว่าประมาณหนึ่งปีเนี่ยเรามีรายได้เข้ารัฐจากภาษีสรรพสามิต สองแสนสามหมื่นแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทต่อปี
ไม่รวมแวดสองรอบแวดสองรอบเนี่ยประมาณหนึ่งแสนล้านบาทต่อปี
คิดเป็นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เราจัดเก็บเข้ารัฐทั้งหมด
นั่นหมายความว่าถ้าเราลดราคาน้ำมัน รายได้รัฐจะลด
แต่ถ้ารายได้รัฐลดรัฐบาลจะต้องหารายได้ส่วนอื่นมาดูแลพี่น้องประชาชน
แต่ถ้าเราปล่อยให้น้ำมันมันเพิ่มขึ้นพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนทุกหย่อมย่า นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะราคาน้ำมันนะครับตอนนี้ที่มีผลกระทบคือ
มีผลกระทบมาจากเรื่องค่าไฟตอนนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากเรื่องค่าไฟแพง
ปีหกสามเนี่ยเราคิดค่าไฟอยู่ที่ประมาณ สองจุดหกหนึ่ง บาทต่อหน่วย
แต่พอมาปี หกห้า เห็นว่าการไฟฟ้าทั้งนครหลวงภูมิภาคนะครับ กันยา หกห้า เนี้ยถึงธันวาหกหก
จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้า บาทต่อยูนิตหรือต่อหน่วย อ้างว่ามาจากต้นทุนราคา
แบบนี้ประชาชนตายหาหมดเพราะว่าค่าแรงก็ไม่เพิ่ม
เงินเดือนข้าราชการก็ไม่เพิ่มแต่ค่าครองชีพสูงลิบลิ่ว
ถามว่าน้ำมันเพิ่มไฟฟ้าเพิ่มกระทบใครบ้าง
กระทบประชาชนทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าขนส่งค่าเดินทาง
ค่าปุ๋ย ราคาสินค้าค่าข้าวแกง
ข้าวแกงเนี่ยตอนนี้หนึ่งอย่างเนี่ยสามสิบห้าบาทไปแล้วสองอย่างเนี่ยสี่สิบบาท
เกินสองอย่างเนี่ยห้าสิบบาทนะครับนี่ไม่ใช่ราคาในห้าง
นี่ราคาทั่วๆไป เพราะฉะนั้นต้นทุนของพี่น้อง
ประชาชนหาเช้ากินค่ำไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่
ตุ๊กรถรถสองแถวหรืออะไรก็ตามเนี่ย เดือดร้อนกันหมดครับ
มีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่มีเดือดร้อน หนึ่งในนั้นคือ
นายกรัฐมนตรีของเรา และรัฐมนตรีตอนนี้รวมไปถึง
ในพลด้วยนะฮะในพลบกเรืออากาศนะครับ
ข้าราชการระดับเก้า สิบ สิบเอ็ดไม่เดือดร้อนเพราะว่าเบิกค่าน้ำมันได้
มีค่ารถประจำตำแหน่งได้ เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ที่ไม่เดือดร้อนเพราะอะไรท่านนายกมนตรีมีสวัสดิการ
มากกว่าประชาชน น้ำมันก็ฟรี รถก็ฟรี คนขับรถก็ฟรี
ค่าบ้านหลวงก็ฟรีน้ำไฟก็ฟรี ค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต
ค่าข้าว ค่าพลทหารทำความสะอาดบ้านซักผ้าล้างจาน
ขัดรองเท้าและตัดย่าหน้าบ้านฟรีหมด
นี่คือสิทธิของนายกรัฐมนตรีไทยที่มีเหนือประชาชนทั่วไปและบริวาร
ผมทราบว่าปัญหาประเทศไทยมีปัญหาเรื่องรายได้
เกิดมาจากสถานการณ์โควิดก็ส่วนหนึ่ง
เพราะในช่วงที่ไม่เกิดสถานการณ์โควิด
ช่วงงบประมาณปี ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ในช่วงยึดอำนาจ
รัฐบาลก็จัดงบประมาณขาดดุลปีละประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านถึง สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท
นั่นคือสถานการณ์ปกติ
แต่พอสถานการณ์ไม่ปกติ ในช่วงโควิดตั้งแต่ต้นปีหกสามมาจนถึงปัจจุบัน
ปี หกสอง เรามีรายได้จากการท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคน สามจุดศูนย์หก ล้านล้านบาทด้วยกัน
พอมาปีหกสามเราโดนโควิดเราเหลือรายได้จากการท่องเที่ยวแค่ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน ล้านบาท
ปีปีเมื่อกี้ปีหกสามต่อไปปีหกสี่เราเหลือแค่ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน ล้าน
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าดีใจครึ่งปีแรกของปีหกห้าเรามีนักท่องเที่ยวถึงสองล้านคน
ผมถามว่าถ้าสองล้านคนครึ่งปีแรกครึ่งปีหลังอีกสองล้านคนก็แค่สี่ล้าน
จากเดิมเรามีสี่สิบล้านมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่เราเคยมี
นี่คือปัญหาที่นายกรัฐมนตรี คิดไม่ตกแล้วก็ไม่รู้จะคิดยังไง
คงคิดได้อย่างเดียวคือกู้เงินนะครับกู้เงินในอนาคตมาใช้นะครับ
มาดูปัญหาของพี่น้องประชาชนตาดำๆที่เขาใช้รถใช้ถนนนะครับ
ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้กำกับของพนักท่านนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย ก็ลุยกันลุยเรื่องค่าปรับจราจร
นะครับค่าปรับตามพรบจราจรมีค่าปรับสารพัดค่าปรับด้วยกัน
ถ้าช่วงเศรษฐกิจดีปรับเท่าไหร่ไม่มีใครว่าครับ
นี่ยังจะมาปรับคาซีสอีก สองพัน บาท เริ่ม ห้า กันยา สองห้าหกห้า
ไม่พอครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยที่กำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยังมีการออกแถลงการโดยโฆษกบชน ว่าเตรียมจะออกหมายจับประชาชน
คนไหนค้างค่าปรับเยอะเตรียมออกหมายจับนะครับ
เป็นการบีบพี่น้องประชาชนเหลือเกินนะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้มีอยู่สองด่านฮะ
มีด่านลอยกับด่านกวดขันวินัยจราจร

ด่านลอยก็คือด่านหาแดกปรับเข้ากระเป๋า
อีกด่านหนึ่งคือด่านที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เขาเรียกว่าด่านกวดขันวินัยจราจร
มีการปรับสองแบบคือปรับแบบมีใบเสร็จ
กับปรับแบบเข้ากระเป๋าเขาเรียกปรับนอก
ค่าปรับจราจรเนี่ยใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็น สี่ ส่วนด้วยกัน

อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ตำรวจจราจรปรับ
ได้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ
อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เข้าผู้บังคับบัญชา
ข้อเสนอแนะของผมนะครับไม่รู้ว่านายกรัฐมนตรีจะเอาไปใช้หรือเปล่านะครับ
ควรยกเลิกรายได้ส่วนแบ่งค่าปรับจราจร

แล้วก็ให้ไปสอบใบขับขี่ใหม่หรือไปเรียนใหม่
แล้วก็ไม่ควรที่จะออกหมายจับประชาชน
เพราะแค่นี้ประชาชนก็จะตายหาอยู่แล้ว
อีกประเด็นหนึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญมากเรื่องดินแดนนะครับ
เกิดกั้นเกิดการล่วงล้ำอธิปไตยของทหารเมียนมา
โดยการขับมิกยี่สิบเก้านะครับ มาล่วงล้ำอธิปไตยประเทศไทย สิบเจ็ดถึงยี่

ระยะทาง ห้า กิโลเมตร
ในพื้นที่ตำบลบ้านวัลเล่ ตำบลวัลเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ต้องเข้าใจว่าพี่น้องจังหวัดตากโดยส่วนใหญ่เป็นชาวกะเหรี่ยงที่มีบัตรประชาชนไทยแล้วนะครับ
พี่น้องประชาชนอกสั่นขวัญแขวนกันมากครับเราปล่อยได้ยังไงปล่อยให้
มิกยี่สิบเก้าเครื่องบินสัญชาติพม่าล่วงล้ำอธิปไตยไทยเข้ามา
เรด้าภาคพื้นดินในส่วนของกองทัพภาคที่สามกองทัพบก
มันเป็นอะไรเหรอถึงใช้ไม่ได้ เพราะผมก็มาอ๋อที่หลังนี่เอง
เพราะว่าวันที่ยี่สิบเก้านะครับ แม่ทัพภาคสาม
ไปคารวะท่านพลเอกอาวุโสตัน มีนองไลน์ นายกรัฐมนตรีพม่า
ถึงว่าเรด้ามันใช้ไม่ได้ ผมก็ผมก็เรียกมาสอบถามทั้งกองทัพบก
กองทัพอากาศแล้วตกลงเนี่ยใครผิดมากกว่ากัน
คนที่ผิดมากจริงคือกองทัพบกครับเพราะว่ามีเรด้า
ในการตรวจจับวัตถุที่ลอยในอากาศ สามารถเตือนก่อนได้
แต่เพราะเอิญว่าวันนั้น ท่านผู้บัญชาการทหารบก เป็นโควิด
นะฮะเป็นโควิดนะครับ สุดท้ายทัวร์ก็มาลงกองทัพอากาศ
กองทัพอากาศก็บอกว่าทราบแล้วว่าล่วงล้ำอธิปไตยนะครับ
แล้วสุดท้ายก็งึมงำงึมงำงึมงำตกลง เอฟ สิบหก
ที่ตาคีตกลงขึ้นกี่โมงกันแน่สรุปแล้วผมเช็คมาเรียบร้อยแล้วครับ
ขึ้นมาตอนบ่ายสอง สองลำ ใช้น้ำมันไป ห้าแสน บาท
บ่ายสี่อีกสองลำใช้น้ำมันอีกห้าแสนบาท
เป็นหนึ่งล้านบาทด้วยกันเพราะบินบ่อยไม่ได้
เพราะค่าน้ำมันไม่ค่อยมีนะฮะ ค่าน้ำมันไม่ค่อยมี
แต่สุดท้ายประเด็นสำคัญคือ เราปล่อยให้มิกยี่สิบเก้าเนี่ย
ล่วงล้ำอธิปไตยมาไม่พอ ให้ไปประหัตประหารพี่น้องชาวกะเหรี่ยง
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเมยที่แค่แม่น้ำเมยเนี่ย
กว้างประมาณแปดสิบเมตรแค่นั้นเองนะครับ ต้องอย่าลืมว่าฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเมย
ก็คือพม่าแต่เป็นตะเข็บชายแดนทั้งหมดประมาณสิบห้าจังหวัด
เป็นพี่น้องชาวกะเหลี่ยงซึ่งมีชาวกะเหลี่ยงที่มีสัญชาติไทย
ที่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในประเทศไทยกว่า สี่แสนคนด้วยกัน
แล้วที่มีเชื้อชาติกะเหลี่ยงเนี่ยเป็นล้านคนนะครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวกะเหลี่ยงเนี่ยวันนั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่เป็นลูกเด็กเหล็กแดงผมไปในพื้นที่มาตรงตะเข็บชายแดน
ผมสงสารเขามาก ครึ่งหนึ่ง เป็นเด็กตัวเล็กทั้งนั้นเลยนะครับ
กระจองงอแงแม้กระทั่งคนไทยที่เป็นครูบาอาจารย์ผู้อำนวยการโรงเรียน
ยังอกสั่นขวัญแขวนต้องหาหลุมหลบภัยหลุมเดิมนะครับ
ถ้าเวลาเกินก็ขอหวัดฝ่ายค้านอีกนิดนึงนะฮะครับยังไม่จบนะครับ
หลังจากนั้น พี่น้องครับ ผมให้พี่น้องประชาชนดูคลิปสั้นๆประมาณสี่สิบวินาที

เครื่องบินรบมิก ยี่สิบเก้า จำนวนหนึ่งลำนะคะ ก็บินลึกเข้ามาในเขตของประเทศไทยอยู่ที่บริเวณบ้านวาเล่ใต้และบ้านวาเล่เหนือ
บินลึกเข้ามาประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลเมตรค่ะ จนสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ
เครื่องบินของเมียนมาบินเพื่อที่จะอ้อมไปยิงจรวดใส่ที่มั่นของฝ่ายต่อต้านฝั่งเมียนมา รอบฐานอูเกรทะตำบลซูการีจังหวัดเมียวดี
ตรงข้ามบ้านวาเล่ใต้ประมาณสี่รอบค่ะ ชาวบ้านก็เลยแตกตื่นนะคะ
นักเรียนโรงเรียนบ้านวาเล่เนี่ยต้องหยุดเรียนกันค่ะ ช่วงเกิดเหตุกองทัพอากาศของไทยระบุนะคะว่าเครื่องบินรบเมียนมาไม่ได้เป็นภัยคุกคามกับไทย นี่ครับ
สั้นนะครับ สังเกตนะครับอันนี้เป็นเศษกระสุนมิกยี่สิบเก้านะครับ
เศษกระสุนเนี้ยโดนบ้านเรือนพี่น้องประชาชนหลายหลังด้วยกัน รวมทั้งกระเด็นไปถึง เอ่อ
รถกระบะของพี่น้องประชาชน นะครับมิกยี่สิบเก้าเนี่ยบินต่ำขนาดประมาณเจ็ดสิบเมตรถึงแปดสิบเมตรนะครับ
จากพื้นดินนะฮะ ด้วยความเร็วประมาณสองมัคนะฮะ
มาดูหลุมของประชาชนที่เขาอยู่กันนะครับเวลาหลบภัยนะฮะหลุมมี PowerPoint อยู่นะครับ
รูเล็กๆนี่ครับเป็นรูที่ประชาชนเขาหลบ หนีกันอยู่นะครับ
ผมอยากให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาเข้าไปอยู่ในรูแบบนี้บ้าง นะครับ
ได้รู้ว่าประชาชนรู้สึกยังไงนะครับพี่น้องชาวกะเหลี่ยงเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยนะครับ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยมีประมาณห้าล้านกว่าคน
ประเทศไทยเนี่ยน่าจะร่วมเป็นล้านคนนะครับที่มีบัตรประชาชนเนี่ย
ผมเชื่อว่าหลายแสนคนด้วยกัน สิบห้า จังหวัด
พี่น้องชาวกะเหลี่ยงเนี่ยไม่เคยคิดคดทรยศกับแผ่นดินไทยนะฮะ
เขาช่วยเราลบมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชปีสองหนึ่งสี่สอง
เขาเป็นแม่ทัพเป็นนายกอง เป็นคนที่ ฆ่าทหารพม่า
แล้วก็ช่วยดูแลอธิปไตยไทยมาโดยตลอดนะครับแม่ทัพในกองส่วนใหญ่เป็น
เป็นกะเหลี่ยงทั้งหมดในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองสามสองแปด
สองสามหกห้า สองสี่ศูนย์เจ็ด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
กะเหลี่ยงกับไทยเนี่ย เป็นพี่น้องกันแล้วเขาก็เป็นคนไทยส่วนหนึ่ง
จำนวนมากที่มีบัตรประชาชนชาวไทย ส่วนบัตรประชาชนหมายเลขหก
หมายเลขเจ็ดก็มีเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกันแต่แปลกเหตุไฉน
ทำไมพลเอกประยุทธ์จันโอชาจึงต้องไปซี้กับมินออนไลน์นะครับ
หรือเป็นเพราะว่าสปีชี่เดียวกันยึดอำนาจมาเหมือนกันนะครับ
ผมทราบว่าท่านมินออนไลน์เนี่ยเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของท่านบุเรงนองนะครับ
แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยเมื่อ สี่ร้อยห้าสิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย
ท่านเป็นลูกหลานพญาจักรีมาเกิดหรือเปล่าในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราชที่เปิดประตู
ให้พม่าตีประเทศไทยแล้วเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ผมว่าน่าจะใช่นะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชา ค่อนข้างเกรงใจ สมคบเมียนมา
เปิดโอกาสให้มิกยี่สิบเก้าเนี่ยล่วงล้ำอธิปไตยไทยห้ากิโลเมตรสิบเจ็ดนาที
บินวนสี่รอบ ใช้ปืนกลประหัตประหารพี่น้องชาวกะเหลี่ยง
ซึ่งเป็นมิตรประเทศที่ดีกับเรามาโดยตลอด พลเอกประยุทธ์ได้ชื่อว่าเป็นคนเลือดเย็น
ถือว่าเป็นคนหรือหรือหรือเรียกว่าอย่างหนึ่งคืออาชญากรทางสงครามก็ได้ เพราะคนตายเป็นจำนวนมากเป็นพี่น้องชาวกะเหรี่ยง
ถ้าดูตามประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่งร้อยสิบเก้า ผู้ใดกระทำการใดเพื่อให้ราชอาณาจักรไทย
หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรตกไปอยู่อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศ หรือเพื่อให้รัฐหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐของไทยเนี่ยเสื่อมลง
ต้องระวังโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
สุดท้าย พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ดำรงตำแหน่งมาถึงเจ็ดปีสิบเดือนยี่สิบเจ็ดวัน ถ้ารวมในสมัยเป็นหัวหน้าคสชด้วยก็แปดปีสองเดือนพอดี
นะครับ ท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านอยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์กับประชาชนคนไทย
ลันแต่สร้างความชิบหายกับบ้านเมือง อยู่ไปก็โคตรเปลืองภาษีนะครับ
ลงพื้นที่ทีก็กลัวตาย ขนตำรวจทหารกว่า ห้าพัน นายตัดสัญญาณมือถือ
เพราะกลัวถูกลอบสังหารด้วย ที เอ็น ที หรือสไนเปอร์ ถ้ากลัวมากท่านก็ควรลาออกไปอยู่บ้านรอหนึ่ง
ผมอยากจะพาท่านเนี่ยไปเดียวๆนะฮะไปกับผมสองคนไปดูหนังกลางแปลงด้วยกันที่กรุงเทพมหานคร
แต่ผมเชื่อว่าน้ำหน้าอย่างท่านเนี่ยไม่กล้าไป ท่านขี้ขาด
ท่านมีตาขาวมากกว่าตาดำสังเกตที่ภาพนะฮะตาขาวมากกว่าตาดำนะครับ
ท่านยอมรับเถอะครับว่าท่านแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ อยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์
อยู่ไปก็เป็นตัวถ่วงความเจริญของประเทศชาติและประชาชน
ผมอยากให้ท่านปล่อยประเทศไทยประชาชนไทยเสียทีเถอะ
อยู่ไปก็หาวิธีฉลาดฉลาดในการหาเงินกำไรมาดูแลประชาชนไม่ได้
แต่ถ้าวิธีการขายชาติหาเงินมาเพื่อพยุงอำนาจของตนเอง ผมเชื่อว่าท่านถนัด
ดังนั้น ท่านประธานครับ วันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียว
ผมมาพร้อมกับพระนะครับ พระพุทธรูป หรือเรียกว่าพระพุทธเจ้า
ปางบินทบาท นะครับ ปางบินทบาทนะครับ
ผมขอในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนรัศดร
ที่ประชาชนเลือกมา และไม่ได้ซื้อเสียงมาแม้แต่บาทเดียว
ผมเชื่อว่าผมขอพูดแทนคนไทยกว่าหกสิบหกล้านคน
อาจจะไม่ถึงแต่โดยส่วนใหญ่จำนวนมากนะครับ
ขอบินทบาทพลเอกประยุทธ์จันโอชา ให้ปลดปล่อย ประเทศไทย
ประชาชนไทย ให้ท่านลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ปลดปล่อยไปเสียทีเถอะครับ เพราะว่าแปดปีแล้วสองเดือนแล้ว
ท่านอยู่ไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ผมขอบิณฑบาตครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ครับ ท่านประธานครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตนิดเดียวนะครับ เอ่อ ถ้าเป็นเป็นเรื่อง อดีตถึงอยุธยาเนี่ยครับ กราบเรียน
มันไกลไปสำหรับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
แต่ว่าสำหรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นจะใช้ข้อหาหนักอย่างไรก็ตาม
ก็อยู่ในประเด็นแต่ว่าไปไกลถึงข้อกล่าวหาสมัยอายุทยา
อันนี้ขอเรียนเตือนมงคลกิจด้วยความหวังดีนะครับว่ามันไกลไปครับ